อีกคดีหนึ่งค่ะอันนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่กรกฎาคมของปีที่แล้ว
เรื่องของฟรอสกับสปายนะคะที่ถูกฆาตกรรมบริเวณลานจอดรถหน้าเขาชีจันทร์
ศาลจังหวัดพัทยาล่าสุดได้พิพากษาประหารชีวิตเสี่ยอ้วนนายบ่าวมือปืนนะคะ
รวมทั้งในบอลซึ่งเป็นคนขับรถซึ่งร่วมกันฆ่าฟอสและก็สปาย
บริเวณลานจอดรถหน้าเขาชีจันทร์แต่เนื่องจากจำเลยก็ให้การที่เป็นประโยชน์ค่ะ
ลดโทษเหลือจำคุกตลอดชีวิต แล้วให้ชดใช้ครอบครัวเหยื่อครอบครัวละ เจ็ด ล้านบาท
สารจังหวัดพัทยาได้อ่านคำพิพากษาคดีที่นายปัญญายิ่งดังหรือเสี่ยอ้วน
เจ้าของผับที่หาดป่าตองจังหวัดภูเก็ตพร้อมพวกรวมหกคน
ได้ร่วมกันฆ่านางสาวปวีนานาเมืองรักหรือสปายอายุ ยี่สิบ ปี
และนายอนันตชัยจิตจริตรำหรือฟอสอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีนะคะ
บริเวณลานจอดรถหน้าองค์พระพุทธรูปแกะสลักเขาชีจันทร์จังหวัดชลบุรี
ย้อนไปเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ
โดยการอ่านคำพิพากษาวันนี้ใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมงครึ่ง
สารก็มีคำพิพากษาให้ประหารชีวิตนายปัญญาหรือเสียอ้วน
นายเกียรติศักดิ์สุรางแสงมีบุญหรือบอลที่ทำหน้าที่ขับรถ
และนายนรงวรินทรเวศหรือบ่าวมือปืน
แต่จำเลยทั้งสามเนี่ยให้การเป็นประโยชน์จึงลดโทษเหลือจำคุกตลอดชีวิตค่ะ
ส่วนนายสายันศรีศุกร์คนชี้เป้าให้จำคุกห้าสิบปี
นายเจียรศักดิ์อุไนบันหรือป๊อปปี้และนายกฤษณะศรีสุขหรือมด
ทำหน้าที่ขับรถสะกดรอยตามจำคุกคนละ สิบหก ปี
และให้จำเลยชดใช้เงินให้ครอบครัวเหยื่อ
โดยครอบครัวสปายให้ชดใช้เงินจำนวน เจ็ดล้านสามแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาท
ส่วนครอบครัวของฟอสจำนวน เจ็ดล้านสามแสนสองหมื่น บาทนะคะ
นางปวีนานาเมือรักแม่ของสปายเปิดเผยว่า
ก็พอใจกับคำตัดสินของศาลแม้เสียอ้วนกับพวก
ไม่ถูกลงโทษประหารชีวิตก็ตามค่ะ
รู้สึกดีใจที่สารให้ความเมตตาและให้ความเป็นธรรมกับครอบครัว
ส่วนกระแสข่าวลือว่าเสียอ้วนมากราบเท้าขอโทษ
กับสิ่งที่ทำลงไประหว่างอยู่ในห้องพิพากษานั้น
ทางแม่สปายบอกว่าเสียอ้วนไม่ได้มากราบเท้าแต่อย่างใด
แม้ว่าจะมีการยกมือไหว้หรือเอ่ยปากขอโทษเนี่ย
ก็ไม่มีด้วยนะคะนี่คุณแม่ยืนยันฟังเสียงของแม่ของสปายหน่อยค่ะค่ะ
ดีใจที่ศาลท่านตัดสินที่มีความยุติธรรม
มีความยุติธรรมมากสำหรับเราเป็นการเราเป็นฝ่ายสูญเสีย
ก็ ดีใจค่ะ เขาไม่ได้พูดค่ะแต่แต่ แม่คิดว่าเขาน่าจะอุทธรณ์
ส่วนทางด้านนางสาวจอมศรีชมพูพื้นหรือแม่ฟอสเนี่ยบอกว่าน้อมรับคำตัดสิน
แต่หนึ่งปีที่ผ่านมาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นยังคงจำฝังใจไม่ลืมนะคะ
ถึงวันนี้ก็ยังทำใจไม่ได้ที่ลูกต้องมาจบชีวิตก่อนวัยอันควร
แม่ของฟอสบอกว่าได้สังเกตท่าทีและอาการของเสี่ยอ้วนและพรรคพวก
ก็ยังเห็นมีท่าทางร่าเริงตลอดการอ่านคำพิพากษา ไม่ได้มีท่าทีสลดหรือเครียดในผลคำตัดสินเลย
รับว่าอยากจะถามว่าสิ่งที่เสียอ้วนกับพรรคพวกก่อเหตุไปนั้นไม่ได้มีการสำนึกผิดเลยหรือ
ส่วนเงินที่เสียอ้วนต้องชดใช้ให้เจ็ดล้านกว่าบาท หากเสียอ้วนจะไม่ให้ก็ไม่เป็นไร
แต่ถ้าไม่จ่ายก็ขอให้รับโทษที่หนักกว่าจำคุกตลอดชีวิตนะคะ เข้าไปทีแรกก็หัวเราะเนาะ เขาดีใจทุกคนน่ะ เป็นความเก็บปวดที่แบบว่าเออทำไมหัวเราะเนาะฆ่าคน ไม่ให้
ก็ขอให้เขารับโทษเต็มๆแม่ขอแค่นั้นแหละ ไม่ให้ก็ได้ แต่รับโทษที่ทำกับน้องอะ แค่นั้นแหละ